คุณผู้ชมค่ะพาไปดูเหตุการณ์ที่เชียงรายนะคะ
มีเด็กชายเจ็ดขวบหายออกไปจากบ้านค่ะปรากฏว่ามาพบอีกที
กลายเป็นศพเสียชีวิตอยู่ในป่าห่างจากบ้านไปกิโลกว่านะคะ
ว่าน่าจะถูกทำให้เสียชีวิตเพราะว่ามีบาดแผลโดนทำร้ายด้วยค่ะ
ทางผู้กำกับสพเวียงเชียงรุ้งพันธ์ตำรวจเอกธิวาสกุลวัฒนะ
มอบหมายให้ทางสพเวียงเชียงรุ้งนะคะ
ส่งเจ้าหน้าที่ไปสอบปากคำญาติและผู้ใกล้ชิดนะคะ
ของเด็กที่หายไปค่ะน้องบอบบี้เด็กชายธนโชธ
เก้าเจ็ด หมู่เก้า อำเภอเวียงเชียงรุ้งจังหวัดเชียงราย
ประมาณสี่โมงเย็นสิบหกมกราคมก็คือเมื่อวานนี้นะคะ
ทรงวุฒิแปลงเรือนอายุสามสิบปีพ่อของน้องบอบบี้
ก็เล่าให้ฟังว่าตัวเองไปทำงานที่สวนยางพารา
ก็ให้น้องบอบบี้อยู่บ้านกับญาติ
แต่พอกลับมาญาติบอกว่าอ้าวไปซื้อของกลับมา
พอกลับมาถึงบ้านน้องบอบบี้ไม่อยู่แล้วหายตัวไปไหนก็ไม่รู้
ญาติก็ออกตามหาหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
ก็กลัวว่าน้องบอบบี้จะเกิดอันตรายนะคะ
ไปแจ้งความเอาไว้ที่สพเวียงเชียงรุ้ง
ช่วงเวลาประมาณเกือบเกือบเที่ยงคืน
ก็ให้ตำรวจช่วยตามหาให้หน่อย
หายไปตอนสี่ทุ่มสี่โมงเย็นนะคะ

ก็จนบ่ายสองของสิบเจ็ดมกราคมครับ
ก็ไปเจอน้องบอบบี้นะฮะแต่ว่าเจอลักษณะที่เสียชีวิตแล้วนะครับ
อยู่ในลานตากมันในหมู่บ้านห่างจากบ้านสักกิโลเมตรกว่านะครับ
ตำรวจกับกู้ภัยกับทางแพทย์นิติเวศก็ไปตรวจสอบนะฮะ
คือตอนนี้ยังไม่ทราบสาเหตุการเสียชีวิตนะครับ

ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการสอบปากคำผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ
เบื้องต้นพบว่าน้องเนี่ยถูกกระทำให้เสียชีวิตนะฮะ
ตามร่างกายมีบาดแผลที่แขนที่ขาที่ลำตัวเนี่ยคือบอบช้ำไปหมดเลยนะครับ
คล้ายกับถูกทำร้ายนะครับกำลังสอบสวนขยายผลอยู่
วันพรุ่งนี้จะส่งศพไปที่โรงพยาบาลเชียงรายนะครับ
เพื่อให้แพทย์ชนะสูตรหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ